พิธีสู่ขวัญข้าวเป็นพิธีกรรมที่ใช้บำรุงขวัญกำลังใจให้กับชาวนา
และยังถือเป็นพิธีกรรมที่เรียกว่า กล่อมขวัญแม่โพศพให้อยู่กับเย้าเฝ้ายุ้งข้าว
เพราะพิธีสู่ขวัญข้าวจะเป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้นำข้าวเข้ายุ้งแล้ว
เป็นช่วงเวลาสิ้นสุดของการทำนา
และยังถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ทำเพื่อขอขมาลาโทษ
ขอให้แม่โพศพอโหสิกรรมที่ได้ล่วงเกินในแต่ละขั้นตอนของการทำนา
และให้แม่โพศพอำนวยชัยในการทำนารอบฤดูกาลถัดไป